รู้สึกสงสารแล้วก็

ไม่รู้ว่าใครไปซื้อยาน้ำสมุนไพรเหล่านี้ไปกินบ้าง

ไม่ได้นึกถึงคนกินเลย ฮะ

ที่ขายแล้วอ้างสรรพคุณว่าครอบจักรวาลแล้วคุณผู้ชมดูสถานที่ผลิตนะ นี่ คือการผลิตอันนี้ยังไม่เท่าไหร่นะแต่ว่าปรากฏว่าสิ่งที่เขาไปตรวจสอบพบ ทำไมสกปรกแบบ นี้
ก็คือว่ามีการเอายาสเตียรอยด์
ยาแก้ปวด ยาแก้แพ้
ผสมลงไปในยาน้ำสมุนไพรนี้ด้วย

ผมเห็นทั่วไปตามออนไลน์เลยนะ
ว่าเจอแบบนี้หรือเปล่านะคะ
นี่คือภาพตอนที่ตำรวจกองกำกับการสี่ปคบ.
ร่วมกับหน่วยงานสาธารณสุขไปตรวจสอบที่พักสี่จุด
ที่อำเภอแวงใหญ่อำเภอพลจังหวัดขอนแก่น
เพราะว่าพบว่ามีการลักลอบผลิตยาน้ำสมุนไพร

ไปยึดของกลางยาน้ำสองหมื่นขวด
ยาเม็ดกลุ่มสเตียรอยด์ สองล้านเก้าหมื่นสองพัน เม็ด
ยาแก้ปวด สองล้านสองแสนสองหมื่นสี่พัน เม็ด

นี่ยังไม่รวมอุปกรณ์การผลิต
รวมแล้วมูลค่ากว่าสิบล้านบาท
ตอนสายของวันนี้ค่ะพลตำรวจโทจิรภพภูริเดช
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง

ปรากฏน่าตกใจยิ่งกว่าค่ะ
เขาบอกว่าเขาได้รับการร้องเรียน
ว่ามีผลิตภัณฑ์ยาน้ำสมุนไพรโฆษณา

เกาปวดหลังปวดเอวปวดข้อปวดเข่า
แม้แต่อมพลึกอมภาษณ์ก็รักษาได้

เขาก็เลยไปตรวจสอบจากตัวอย่างของกลาง

ก็คือว่ามีการผสมสเตียรอยด์

แต่เขาเอายาพวกนี้ใส่ลงไป

ไม่ต่ำกว่าเจ็ดสิบเมตรคุณผู้ชมโอ้โห

มีการใส่ยาแก้อักเสบยาแก้ปวด
ยาแก้แพ้ลงไปด้วยโอ้โหใส่ลงไป

อาจจะถึงแก่ชีวิตได้เลยค่ะ

ต่อกันเกินสองอาทิตย์เนี่ยถ้าหยุดฉับพลันเนี่ย
แล้วขาดยาเนี่ยบางทีบางคนช็อกได้แล้วก็เสียชีวิตได้ไตก็เสียด้วยครับที่จริงมันไม่ไม่ควรจะผสมเลยนะฮะแต่ที่
ขวดผสมสเตียรอยด์เจ็ดสิบเม็ดนะ แล้วก็ใส่ยา เอ็นเซดอีกสามสิบเม็ด
หนึ่งขวดเนี่ยฮะ ครับผมรวมกันเป็นร้อยเม็ดนะ ตัวตัวสีส้มอีกเจ็ดสิบเม็ดแล้วก็ตัวสีสีม่วงอีกสามสิบเม็ดนะครับเพราะฉะนั้นคนที่กินเข้าไปเนี่ย อันตรายมาก คุณผู้ชมดูกล่องซิ

คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่มีอาการอย่างนี้

แบบนี้ไปกินหรือเปล่าต้องรีบเอาออกเลยนะคะเพราะอันตรายจริงค่ะ
สารสเตียรอยด์เนี่ยเขามีไว้รักษาสองลักษณะก็คือออกฤทธิ์เฉพาะ
พวกยาหยอดตายาพ่นจมูกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือออกฤทธิ์ทั่วร่าง
อย่างเช่นให้รับประทานเข้าไปถ้าใช้มากก็จะเป็นการรักษาอาการภูมิแพ้
แต่ว่าสเตียรอยดมันเป็นยาที่มีผลข้างเคียง
เพราะฉะนั้นเวลาจะใช้ต้องอยู่ในการกำกับดูแลของแพทย์เท่านั้นนะคะ
ก็จะต้องถูกดำเนินคดีหลายข้อหาเลยค่ะ
ผู้ประกอบการข้อหาผลิตและจำหน่ายสมุนไพรปลอม
จำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนปลอมสลากอาหาร
มีไว้ในครอบครองยาหรือเวชภัณฑ์ที่ต้องกำกับดูแลการใช้จากแพทย์
โอ้โหใส่เข้าไปแบบว่า ตัวเองก็ไม่กินอะนะคะ คุณผู้ชม